สวัสดีครับ เรื่องรอบขอบสนามนะครับคง เป็นประเด็นที่หลายคนอยากทราบ สวัสดีค่ะ ค่ะ อืม
เราเองก็คงอยากจะหาเหตุผลที่ ชัดเจนสำหรับ เรื่องของฟอร์มการเล่นของทีมวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับค่ะ คือมีการพูดกันไปต่างๆนานาว่าทำไมช่วงนี้ฟอร์มถึงไม่ค่อยดี ลง แข่งไป สิบเอ็ด นัด ชัยชนะเก็บมาได้แค่ สอง นัดเอง ครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็คงต้องถามทางสมาคมมากกว่า ที่น่าจะรู้สาเหตุดีในเรื่อง ค่ะ
ของการรวมตัวว่าปัญหาต่างนะครับ

ที่ทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของ

ต้องเรียนให้ทราบว่าการเดินทาง

มันเป็นมันข้ามทวีปด้วยนะ แล้วมันเหนื่อยนะ

แล้วก็เริ่มจากการที่เราชนะ
นั่นคือเกมแรกที่สามารถคว้าจะชนะได้นะครับ

แพ้ทั้งสาธารณรัฐโดมินิกันแพ้เยอรมนี

ส่วนสนามที่สี่ที่จังหวัดนครราชศรีมา
ตอนแรกก็มีความคาดหวังว่าจะเก็บชัยชนะได้

แต่ว่าสุดท้ายสุดท้ายแพ้ไปหนึ่งต่อสามเซต
เกมล่าสุดก็เพิ่งจะแพ้ตุรกีไปหนึ่งต่อสามเซต

ชนะแค่สองแพ้ไปเก้าเกม
ฟอร์มการเล่นของนักวอเล็กบอลสาวทีมชาติไทย

ให้เปลี่ยนโค้ชโดยนำเอาโค้ชต่างชาติ

ซึ่งก็เพิ่งจะเข้ามารับหน้าที่แทนโค้ชออสกิติพงศ์รัชตะเกียงไกรซึ่งตอนโค้ช
ทำนี่ก็ผลงานดี มีทั้งชนะบราซิลนะคะ ชนะตุรกี ชนะอิตาลี แล้วก็พาทีมคว้าเหรียญทองวอลเลย์บอลหญิงซีเกม คว้ารองแชมป์เอเชียที่ฟิลิปปินส์ด้วย อืมอันนี้ผลงานของทางโค้ชด่วนนะ ที่บอกมาเนี่ยรองแชมป์เอเชียเนี่ย ค่ะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับเหตุผลหลายฝ่ายพูดถึงเนี่ยมันมีเรื่องของสภาพร่างกาย
ที่ล้าจากโปรแกรมที่ต่อเนื่องจากปีที่แล้ว
แล้วก็เดินทางเนี่ยมันค่อนข้างไกลอย่างที่เราพูดกัน
และนักกีฬารุ่นใหม่ก็อาจจะขึ้นมาทดแทนรุ่นเก่าไม่ทันด้วย
อันนี้คือเหตุผลที่มีการวิเคราะห์กันของหลายฝ่าย
แต่ว่าสมาคมน่าจะมีคำตอบในเรื่องนี้ดีนะครับ
ซึ่งเย็นนี้โปรแกรมนัดสุดท้ายสนามสี่เราจะเจอกับทางญี่ปุ่นในเวลาหกโมงเย็น
แล้วสนามที่ห้านี่ต้องเดินทางไกลอีกนะ
ต้องไปแข่งกันที่อิตาลีนะคะแข่งขัน สิบสองถึงสิบสี่ มิถุนายน
ก็อยู่กับอิตาลีเจ้าภาพบราซิลแล้วก็เบลเยี่ยมงานหนักอยู่เหมือนกัน
ณขนาดนี้เนี่ยตารางคะแนนเนี่ยก็บราซิลที่สามนะครับแล้วก็อิตาลีอันดับเจ็ด

คือเรื่องของการตกชั้นในการแข่งขันครั้งนี้คือเราไม่ตกแล้ว
เพราะว่าเราอยู่ในทีมที่เป็นเหมือนกับเป็นทีมวางนะครับหนึ่งในสิบสองอันดับ
รูปแบบนี้เอาไว้จบการแข่งขันสนามห้าก่อน
ค่อยสรุปอีกทีว่าหลังจากนี้เนี่ยทิศทางจะเป็นยังไง
ทีนี้เราก็ต้องมาพูดคุยแล้วกันกับทางสมาคม
ถึงเหตุผลหรือความเป็นไปเป็นมาเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของนักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะคะ
ไปพูดคุยกับพลตำรวจโทชาติชายรอดบุญภาค่ะประธานเทคนิคสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย

สวัสดีครับผมถามผลงานหน่อยดีกว่านะครับ
สำหรับผลงานที่แฟนวอเล็กบอลบอกว่าไม่เป็นไปตามเป้าหมาย
ครับผมขออนุญาตเรียนอีกนะครับ การแข่งขันเนี่ยมันเป็นการแข่งขัน ระดับโลกนะครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยสองสนามที่ผ่านมาเนี่ยทีมที่เราเจอเนี่ยเป็นทีมหนักๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ซึ่งเราเจอเซอร์เบียนะครับเนเทอร์แลนด์อะไรพวกนี้นะครับ
เยอรมันนะครับนะครับ จะมองเห็นว่าทีมที่เราแข่งขันอยู่เนี่ย
ค่ะ แล้วหลังจากจบเกมผลงานอาจจะไม่ได้
ดีอย่างที่แฟนกีฬาคาดหวังไว้

จะมองเห็นว่านักกีฬาวอเล็กบอลหญิงของเราเนี่ยสร้างมาตรฐานไว้สูงที่ผ่านมาเนี่ย

อย่างเช่นที่ทางพิธีกรได้พูดเกี่ยวกับการเดินทางการจัดการแข่งขัน
ซึ่งติดชิดกันมากในส่วนตรงนี้นะครับ
อาจจะมีความผิดพลาดของนักกีฬารุ่นใหม่นะครับ
จิตใจยังไม่นิ่งพอหรือว่า มีความตื่นเต้นในส่วนตรงนี้นะครับ
แล้วก็นักกีฬารุ่นเก่าเนี่ยเราก็ยังไม่ความแข็งแรงสภาพร่างกายยังไม่ฟิตเต็มร้อยในส่วนตรงนี้ด้วยครับ
มีความเป็นไปได้แสดงว่าอาจจะเป็นการวางแผน
เหมือนกันว่าอาจจะค่อยให้นักกีฬาเหมือนกับร่างกายดีขึ้นตามลำดับ
แล้วก็ไปพีคตอนช่วงทวนาเมนต์สำคัญที่เราคาดหวัง

ใช่ครับเพราะว่าเราคาดหวังนะครับในรายการของซีเกม
แล้วก็ชิงแชมป์โลกซึ่งเราจะต้องทำ ผลงานให้ดีที่สุดครับ
เพราะเรามองไปที่ในการแข่งขันที่เราจะมีสิทธิ์ได้เข้าไปเล่นในกีฬาโอลิมปิกครับ
ก็เป็นการวางระบบไปอย่างว่าแหละรายการนี้พออาจจะไม่มีอันดับโลกด้วยนะครับ
เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะใช้ในการที่จะพัฒนาทีมในช่วงเวลานี้กับทีมระดับโลกใช่ไหมครับ
มีการได้ให้กำลังใจนักกีฬายังไงบ้างคะในช่วงที่ผ่านมาค่ะ
ก็ทางเราก็ได้มีการพูดคุยกับนักกีฬาเสมอนะครับ
ท่านนายกสมาคมท่านสมพรใช้บางอย่างเนี่ยก็จะได้ให้กำลังใจนักกีฬาอยู่เสมอ
ว่าให้ทุ่มเทแล้วก็มุ่งมีความมุ่งมั่น
ผมคิดว่านักกีฬาเราเนี่ยนะครับมีความมุ่งมั่นเต็มร้อยนะครับในจุดนี้มีความทุ่มเท
ตอนนี้เนี่ยในการเล่นที่ในประเทศไทยเนี่ยมันก็เป็นเหมือนมีทั้งแง่บวกและแง่ลบนะครับค่ะ
แง่บวกก็คือได้กำลังใจจากการเชียร์แง่ลบนี่ก็คือความความตื่นเต้นความความเครียด
มันมันก็ ทำให้จิตใจนะครับจิตใจเราต้องชนะให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แต่ว่าจะมองเห็นว่าพอไปปลายเซตเนี่ยเราเราเล่นผิดพลาดเองซะเยอะนะครับ
เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับทีมวอเล็กบอลนะครับ
หวังว่าจะคงจะไปพีคตามที่เป้าหมายของสมาคมต้องการ
นั่นคือการผลงานดีในเอเชียนเกมแล้วก็ชิงแชมป์โลก

ขอบคุณค่ะ ครับครับ ครับสวัสดีครับ

อย่างที่บอกไปจริงนะวอเล็กบอลสาวไทยสู้เต็มที่ทุกคนถ้าใครได้ดูเกม
โหลูกบอลไปไกลขนาดไหนก็ตามไปเก็บ
ครับเป็นรายละเอียดของเกมที่อาจจะช่วงท้ายเนี่ยซึ่งทางทีมสตาฟโค้ชเขาก็มีสถิติในการวิเคราะห์อยู่แล้ว
ว่ามีจุดบกพร่องตรงไหนแต่ว่าเวลาแก้มันน้อยเพราะว่ามันแข่งต่อเนื่องกันนะครับ
ผมเชื่อว่าถ้าเกิดพีคในช่วงเอเชียนเกมได้เนี่ยน่าจะมีโอกาส
เห็นการเล่นรายละเอียดในแต่ละเซตที่เจอกับพวกทีมชั้นนำของโลกเราไม่ได้เป็นรองนะครับ